ใครตอบถูกเดี๋ยวให้พี่เบิร์ตเลี้ยงข้าว อ้าวมา
ข้าวพันหอมกระดังงาเนี่ย

ปลูกที่ตากใบนราธิวาสเยอะมาก
แล้วขนมหม้อแกงเนี่ยเมื่อก่อนเขาใช้แป้งสาลีใช่ไหม
หอมกระดังงาเอามาโม่มาทำเป็นขนมหม้อแกง
แทนแป้งสาลีหอมมากพี่เบิร์ต
เพราะกลิ่นมันคล้ายกับกระดังงาโอ้ ใช่เลย

ใช่ ของโปรดเลยอะขนมหม้อแกงเมื่อก่อนเนี่ยขึ้นชื่อที่เมืองเพชรใช่ไหม ขนมหม้อแกง
เพชรบุรีแต่คราวนี้ใครไปที่ตากใบตากใบนราธิวาสท่านก็จะได้ทาน
วันนี้ทำขายเลย นี่ค่ะข้าวพันหอมกระดังงานะคะ
เป็นข้าวพื้นเมืองของจังหวัดนราธิวาสที่ส่วนใหญ่ปลูกอยู่ที่ตากใบนะ
เนื้อที่ที่เขาทำนาข้าวพันหอมกระดังงาเนี่ยนะคะสักประมาณ สี่พัน ไร่นะในพื้นที่ตากใบ
จุดเด่นของข้าวพันนี้คือนอกจากจะมีกลิ่นหอมคล้ายกับดอกกระดังงาแล้ว
ยังมีคุณค่าทางโภชนาการอาหารสูงอีกด้วยค่ะ
ก็เลยทำให้วิทยาลัยชุมชนจังหวัดนราธิวาสร่วมกันกับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรี
ทำขนมเพื่อส่งเสริมอาชีพบ้านโต๊ะวะ ตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
เขามีไอเดียค่ะนำข้าวหอมพันกระดังงาเนี่ยนะคะ
มาแปรรูปโม่บดเป็นแป้งข้าวหอมกระดังงา
ใช้แทนแป้งข้าวสาลีนำมาทำขนมหม้อแกง
ขนมหม้อแกงข้าวหอมกระดังงาโอ้น่าทานนะคะ
น้องปุ้ยอ่านจนพี่สมศรีแฟนประจำรายการเราที่อยู่ไต้หวัน
เม้นต์มาบอกว่าน้ำลายไหลอยากกิน
พี่สมศรีปุ้ยก็น้ำลายไหลค่ะพี่นะคะ
นี่แหละกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นไปเลยนะคะ
เพื่อส่งเสริมอาชีพสามารถนำไปต่อยอดขายได้ด้วย
ในช่วงเดือนรมดอนแบบนี้นะคะ
เป็นเดือนบวชของพี่น้องชาวมุสลิมนะคะ

วิธีการทำขนมหม้อแกงข้าวหอมกระดังงาไม่ยากเลยค่ะ
ส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวหอมกระดังงาไข่เป็ดน้ำตาลมะพร้าวนะคะ
กะทิสด เกลือใบเตยสดหัวหอมแดงน้ำมันถั่วเหลือง
นำมาผสมทั้งหมดยกเว้นหัวหอมแดงนะคะที่ต้องเจียวไว้ก่อนนะคะ
มาใส่รวมกันขยำขยำขยำให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะแล้วก็นำไปกรอง
จากนั้นก็เอาหม้อแกงที่ผสมเสร็จแล้วเนี่ยตักใส่พิมพ์นำเข้าเตาอบ
การอบก็จะมีสองขั้นตอนค่ะขั้นตอนแรกจะใช้เวลาสักประมาณยี่สิบนาที
แล้วเอาออกมาทานน้ำมันที่เหลือจากการเจียวหอมเจียว
โอ้โหหอมสิใช่ไหมคะน้ำมันเจียวหอมเจียวน่ะ
เพื่อให้หน้าของหม้อแกงเนี่ยมันมันวาวไม่แห้งแล้วก็เอาไปเข้าเตาอบอีกครั้งหนึ่ง
ใช้เวลาอบครั้งที่สองคือสิบนาที
เพื่อให้น้ำมันหอมเจียวซึมลึกเข้าไปในเนื้อแป้งนะคะ
ส่วนรสชาติอร่อยอย่าบอกใครเชียวนะฮะ
รสชาติของหม้อแกงข้าวหอมกระดังงาเนี่ยเวลาทานแล้วจะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของพันธุ์ข้าวหอมกระดังงานะคะเนื้อหม้อแกงจะนุ่มเนียนหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าวกินเข้า
ต้องบอกเลยว่าละลายในปากนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งกันได้นะคะที่คุณฮัสเมาะบากาประธานกลุ่มแม่บ้าน
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะจ๊ะยิ้มหวานแบบนี้อร่อยแน่เลยนะคะ
น่าทานนะคือขนมหม้อแกงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งขนมที่ดิฉันชอบทานตอนเด็กๆ มากนะคะ อืม ฮะ มันเก๋อะกิน
มันเก๋ตรงหอมเจียวด้วย ใช่มันหอมมันหอม
แล้วหอมอีกดับเบิ้ลเข้าไปคือพันธุ์ข้าวหอมกระดังงา